อบจ. ครับผม

กับช่วงนี้ครับขอ
ช่วงขอแรง

ชิงเงิน สามหมื่น บาท แสดง ความ สามัคคี ร่วมแรงแข็งขันของอบจ ของคนอำเภอแกลง ใช่ ค่ะ อืม
เย้
เท่าไหร่ครับถ้าทำได้ครับ

หมื่นบาท สามหมื่นท่านรองถ้าได้จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ก็คงจะเอาไปสนับสนุนการศึกษานะครับ
ให้เป็นทุนของเด็กน้อยไปนะครับ

ในวันข้างหน้ามาดูแลจังหวัดของเราค่ะ

เอาละครับ เกมนี้มีชื่อว่า ชื่อเกมนี้
สารกระจูดไทยส่งไกลทั่วโลก
ช่วงขอแรงกับเกมสายกระจูดไทยส่งไกล
ทั่วโลก ด่านที่หนึ่งครับกลุ่มผู้ใหญ่ต้องช่วยกันทุบกระจูดทั้งหมดหกกรัม
แล้วนำไปแขวนให้เรียบร้อยจากนั้นช่วยกันขนเสือกระจูดที่มีตะกร้าใบน้อยข้างใน
ไปให้ผู้สูงอายุด่านที่สองผู้สูงอายุต้องช่วยกันสารเก็บปลายตะก้ากระจูด
จำนวนยี่สิบใบให้เรียบร้อยส่วนในด่านที่สามเด็กจะวิ่งนำตระก้ากระจูดที่สารเก็บปลายเรียบร้อยแล้ว
ไปให้ผู้ใหญ่เพื่อใส่ผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอแกลงและในด่านที่สี่
ชาวบ้านต้องช่วยกันส่งตระก้าที่มีผลิตภัณฑ์ต่อไปยังรถอีซูซูให้ครบยี่สิบใบ
ภายในเวลาห้านาทีหากทำได้รับเงินสนับสนุนอบจไปเลย สามหมื่น บาท
ภายในเวลาห้านาทีถ้าทำสำเร็จรับสามหมื่น
น้องจอยจับเวลา ผมให้ สัญญาณพร้อมไหมครับ พร้อมยังคะพร้อมยังคะ พร้อมนะพร้อมนะ
ระวังด้วยนะฮะได้แล้วนะ ไปไปไปไปไป เร็วเร็วเร็ว ไปเลย โอ้โห เร็วเร็วคุณแม่เร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้โห

เร็วคุณแม่เร็วเร็วเร็วเร็ว
ให้สวยงามพอตัดเสร็จเดี๋ยวจะ

หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีแล้ว ไปเลย หนึ่ง ไปแล้วหนึ่งอัน

ไปแล้ว
กระบี่
ช่วงรอช่วงรอ
พี่ฮายเร็ว

เร็ว ไปเลย

พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะวิ่งไปเอาเองทำไม

อะไรดี

มีห้าไหมมีห้าไหม มี

และรายการอบจมหาสนุกนะคะ

แสดงความยินดีกับชาวอำเภอ
เมืองแกลงจังหวัดระยองด้วยนะครับ
ที่ปฏิบัติภารกิจสำเร็จ

ปรบมือสิครับจะรออะไร

ท่านรองนายกอบจระยองนะคะ
แล้วก็พี่น้องอำเภอแกลง

ขอบคุณมากครับ

แขกรับเชิญ แสนสวยสุดเซ็กซี่
ตัวเล็กกว่าหลักกิโลเล็กน้อยนะคะ
นั่นก็คือพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์

Isuzu D-Max ค่ะ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม
ติดตามชมรายการอบจมหาสนุกได้ทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง
อย่าลืมนะครับสนุกทุกที่ทั่วไทย
สู้กันทุกวัยสามัคคียกจังหวัดวันนี้

สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าคำถามประจำสัปดาห์กับ
ที่ระลึกเด็ดโดนใจจากทางรายการ
อบจมหาสนุกเพียงกดไลค์และกดแชร์
พร้อมตอบคำถามเข้ามาว่า
วัตถุดิบขึ้นชื่อของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ในช่วงขอชิมคือเมนูอะไร
ระหว่าง หนึ่ง ผักกระเฉดหรือ สอง ผักกระชับ
ตอบคำถามพร้อมส่งภาพถ่ายอาหารจานโปรดของคุณ
มาทาง เฟซบุ๊กอบจมหาสนุก

เตรียมรับของที่ระลึกได้เลย
ประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลสองท่าน
ทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุก
ในวันศุกร์ถัดไปหลังรายการออกอากาศ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
อบจ.